สิบนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเชิญที่หน้าจอทีวีฮะ
ก่อนจะไปโพสต์ขายผีไปที่พังงากันก่อนฮะ
พังงามีเรื่องฮือฮาเป็นการประกาศป้าย
ป้ายโค้งบางวันอันตรายแปลง่ายๆคือบางวันอันตราย
บางวันไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ เอ้ยมีโค้งแบบนี้ด้วยเหรอ ใช่เหรอ เออ
มีจริงไม่ได้หลอกกันฮะอาจจะเป็นภาพดูนิ่งหน่อย
โค้งบางเขียนว่าอย่างนี้นะโค้งบางวันอันตรายลดความเร็ว
เป็นป้ายของตำรวจภูทรคุระบุรีจังหวัดพังงาฮะ
หลายคนบอกเฮ้ยอย่างนี้โค้งบางวันบางวันมันเป็นทางตรงไง
โค้งบางวันอันตรายบางวันสบายชิวหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้ถนนเพชรชะกะเสมเป็นรอยต่อ
รอยต่อของอำเภอตะกัวป่ากับอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงา
ก็เลยไปถามนายกลุงเหรอว่านายกรัฐมนตรี
อันนี้นายกอบต คนละนายกนะ อ๋อคนละนายก ค่ะ
นายกทรงวุฒิอินทรสวัสดิ์ นี่นายกบางวัน
นี่นายกบางวัน เขาบอกผมเองก็เป็น ผมเป็นนายกบางวัน ฮะ
บางวันก็ไม่ได้เป็นนายก แล้วแล้ววันที่ไม่เป็นนายกเป็นอะไรคะ
นายกอย่าทำอย่างนี้บ่อยนะผมใจคอไม่ดีเลย
รู้สึกผมก็จะงงกับนายกมากไปแล้วนะเหตุการณ์นี้คือ
เรื่องของเรื่องเนี่ยตั้งชื่อตามตำบลตำบลนี้ชื่อว่าตำบลบางวัน
ที่พังงาใช่ไหม พังงาหลายอำเภอเป็นแบบนี้ อย่างทับปุดเนี่ย ที่พังงา ตอนนี้เหรอ
บางแสนมันจะมีบางขึ้นหน้าตำบลบางแสน เดิมจะเป็นวันครับ
เป็นบางวัน แล้วมันจะมีเลี้ยวบางคืนอย่างนี้ไหม
บางคืนไม่มี ไม่มีแล้วเอาแค่บางวันก็จะเป็นลมแล้วคุณก๊อฟฮะนี่นายกบางวัน
ท่านก็บอกว่าเนี่ยถนนเส้นนี้โซนนี้ตำบลนี้คือตำบลบางวัน
และตำรวจท่านก็น่ารักน่ารักคือมาทำขึ้นป้ายให้
ขึ้นป้ายโค้งบางวันอันตราย
คราวนี้ละคนแห่แหนกันมาถ่ายรูปเพราะว่าโค้งบางวันอันตราย
บางวันไม่ค่อยอันตรายหรือแม้กระทั่งเป็นนายกบางวัน
บางวันฉันก็ไม่ได้เป็นนายกเหมือนกัน พูดแล้วงงเกาหัวตัวเอง
เอาฟังเสียงท่านนายก ครับท่านนายกครับจากกระแสในโซเชียลที่ว่า
มีการลงรูปเรื่องโค้งอันตรายบางเป็นบางวันนั้น มีความเป็นมายังไงครับ อ๋อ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
ของบางวันด้วยนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เดิมทีเห็นไหมโค้งข้างหน้าเนี่ย ปกติเนี่ยอย่างน้อยแต่ละสัปดาห์ต้องมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแต่หลังที่ตำรวจคุระบุรีเอาโค้งบางวันป้ายนี้มาติดไว้เออค่ะ